เวลาผ่านมาเกือบสัปดาห์แล้วนะครับกรณีเรื่องราวสุดดราม่า
หลังจากมีข่าวบอกว่าลูกชายรวมหัวกันกับเมีย
ทำร้ายแม่แท้ของตัวเองเพื่อจะชิงเงิน
เอาเงินไปเอาทองไปเอาสักกระเบือทุบหัวทุบไทยทอยของแม่
แม่บอกแม่จำได้ว่าไอ้คนร้ายที่เป็นผู้ชายเนี่ยเป็นลูกฉันแหละ

เสื้อผ้าแม่ก็จำได้ว่าแม่เป็นคนซักเสื้อผ้าเหล่านั้น
สุดท้ายแล้วล่าสุดเนี่ยนะฮะคนที่ก่อเหตุเนี่ยก็คือลูกสะพ้ายของคนเจ็บนะฮะ
ส่วนตัวลูกชายเนี่ยไม่ได้มีส่วนร่วมทำร้ายแม่แต่อย่างใด
แม่ก็ขอโทษที่แม่เข้าใจผิดแม่เองตอนนี้ก็บอบช้ำทั้งกายและใจ
ส่วนตัวของลูกชายเองถูกปล่อยตัวออกมาจากเรือนจำปรากฏ
หายเงียบไปแล้วครับตอนนี้หาตัวไม่เจอไม่รู้ไปไหน
แต่ข้อมูลก่อนหน้านี้บอกว่าตอนที่เขาอยู่ในคุกเนี่ย
โดนรุมทำร้ายด้วยนะ โดนรุมโดมทำร้ายนะฮะกร อ้าวเหรอคะ
ณีของนายปอนหรือนายวรายุทธ์ครับและละอองดาวเมียรักของเขา
ที่มีข่าวว่ารวมหัวกันทำร้ายแม่แท้ๆของนายปอนคือแม่แดง
แม่แดงมณีรัฐจนแม่เนี่ยบาดเจ็บเมื่อสิบสามกรกฎาคมเป็นข่าวไป
เมื่อสัปดาห์ที่แล้ววันอาทิตย์ ต่อมาศาลออกหมายจับผู้ต้องหาทั้งสองคน ใช่ค่ะ
และส่งตัวฝากขังศาลจังหวัดราชบุรี ผู้ต้องหาเองก็ยืนกรานปฏิเสธนะครับ
กระทั่งเมื่อวานนี้มีข้อมูลคืบหน้าว่าละอองดาว ลูกสะใภ้ของคนเจ็บ
และพี่ชายของเธอนายสรุดาหรือในเบนส์ รับสารภาพว่าเป็นคนลงมือก่อเหตุ
สุดท้ายแล้วปอนวรายุทธ์ ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้อง
และได้รับการปล่อยตัวออกจากคุกแล้วนะครับ
ลงพื้นที่ไปติดตามความคืบหน้าครับ มีการโทรศัพท์ไปพูดคุยกับ
นายเอหรือนายสมภพเป็นพี่ชายของละอองดาวอีกคนหนึ่ง
นายเอบอกว่าตอนนี้สภาพจิตใจของปอนเขาเนี่ยสับสนมาก

และที่สำคัญนะที่ผมรู้มาก็คือเหมือนปอนเนี่ย
เขาโดนรุมโดนทำร้ายในคุกด้วย
คงจะกลัวอะไรหลายอย่างแล้วล่ะตอนนี้

ตัวเขาเองมีโอกาสได้คุยกับปอนแล้ว
ปอนยืนยันว่าจะขออยู่กับทางครอบครัวของฝั่งเมียรักคือละอองดาวต่อไป

ตัวของนายเอเองพี่ชายของละอองดาวอีกคนหนึ่ง

ก็ช่วยวิ่งเต้นช่วยเหลือในปอนตั้งแต่วันแรกที่ในปอนถูกจับ
ต่างกันเลยลิบลับกับพี่ชายแท้ของปอน
ที่พยายามจะเอาน้องชายเข้าคุกให้ได้
แล้วพอสุดท้ายรู้ว่าในปอนไม่ได้ทำ
พี่ชายของนายปอนจะมาพาตัวกลับไปเฉยเลย
เขาใช้คำว่าจู่ๆก็จะมาแย่งตัวกลับคืนไปซะอย่างนั้นเหรอ เมื่อเช้าผมก็ถามมันผมบอกพี่นะนักข่าวพี่ออกมาผมยังไม่พร้อมคุยนะอะไรเงี้ยเพราะว่าคือมันสุขภาพจิตมันแย่มันเข้าไปข้างในมันโดนกระทืบด้วยไงมันก็เสียใจกับพี่มันหลายอย่างแล้วส่วนแม่มันเนี่ยก่อนที่จะเกิดเรื่องเนี่ยก็ไล่มันเหมือน
กลายเป็นว่าถ้าใครติดตามเรื่องนี้มาตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้ว

คือจะบอกว่าปอนตอนนั้นกลายเป็นจำเลยสังคมไปเลยนะ
แล้วพอตอนนี้พอปอนออกมาจากคุกแล้ว
ปอนบอกว่าสภาพจิตใจไม่พร้อมให้สัมภาษณ์อยู่ข้างใน

แล้วก่อนหน้านั้นเนี่ยผมเองเหมือนกับ

ไปหาแม่เป็นห่วงแม่ก็โดนแม่ไล่เหมือนหมูเหมือนหมา
ตามที่นายเอพี่ชายของละอองดาวเมื่อกี้ให้สัมภาษณ์ทางโทรศัพท์นะฮะ
แล้วก็ฝั่งของพี่ชายในปอนเอง
ก็ดูเหมือนว่าก็ไม่ได้รักและห่วงใยน้องเขา
ก่อนหน้านั้นก็จะจับตัวเข้าคุกให้ได้

แล้วพี่นะวันนั้นน่ะยังพุ่งเข้าไป
แล้วไปต่อยน้องชายตัวเองด้วยที่โรงพักคุณ
แต่วันนี้คือก็ปอนไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง

ตามที่ข้อมูลล่าสุดว่าคนก่อเหตุ
คือละอองดาวและพี่ชายชื่อว่าเบนส์นะฮะ

พบว่ามีแค่แม่ของละอองดาวอยู่บ้านเพียงแค่คนเดียว
คุณแม่อยู่บ้านเพียงลำพัง
ส่วนตัวในปอนแม่บอกว่าเขาออกไปจากบ้านแล้วอะ
ออกไปกับละอองดาวแล้วก็ลูกชายคนโตตั้งแต่เช้าแล้ว
แม่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าเขาไปไหน
ตั้งแต่เมื่อคืนนี้ที่ปอนกลับมาที่บ้าน
แม่เห็นหัวปอเนี่ยโนเลย
บวมปูดเป็นลูกมะนาวเลย
เท่าที่ถามเห็นว่าปอนถูกรุมกระทืบ ในคุก อ๋อเหรอคะ
แม่ก็เลยว่าเออเอาไปนอนพักเถอะ

ทำผิดเราก็อยากจะช่วยให้น้องลูกเขยออกมา ทำมาหากิน

หรือว่าแม่ของนางสาวดาวนั่นเองนะครับ
ทีมข่าวพยายามถามข้อมูลนี้จากพี่ปาล์ม
ก็คือพี่ชายแท้ของปอน
ได้ข้อมูลว่าตอนนี้ยังไม่พร้อมให้สัมภาษณ์นะ
เรื่องที่ปอนไปอยู่กับทางฝั่งครอบครัวของเมีย
ก็เอาเถอะเขาเลือกแล้วตัดสินใจแล้ว

ตอนนี้แม่ของผมก็ออกจากโรงพยาบาลแล้ว

ตัดขาดความเป็นแม่เป็นลูกแล้ว
แม่เอง ลึกๆอยากขอโทษเหมือนกันกับปอน

เดี๋ยวจากนี้ไปคงจะกลับไปอยู่บ้านที่กาลสิน
เพื่อพักใจชั่วคราวอันนี้พี่ปาบอกนะครับ
ทางคดีหลังจากนี้ตำรวจจะเรียกตัวในปอน

เกี่ยวกับความเชื่อมโยงที่เมียรักคือละอองดาว
และพี่ชายของเมียชื่อว่าเบนส์
เป็นคนก่อเหตุทำร้ายแม่แท้ของปอน
เพราะตอนนี้ยังไม่รู้ว่านายปอนรู้เห็นเป็นใจด้วยหรือเปล่า

ถ้าหากตรวจสอบแล้วพบว่าเป็นความผิดพลาดของเจ้าหน้าที่
ก็ต้องเยียวยากันตามระบบระเบียบต่อไป
ดังนั้นเรื่องนี้อาจจะต้องรอตามกันต่อฮะ